เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร

ส่งผลให้มีที่นั่งว่างถึง แปดแสนหกหมื่น ที่นั่ง
ไขคำตอบอนาคตการศึกษาไทยพร้อมกัน
ในรายการไทยรัฐนิวส์โชว์วันพุธนี้